คุณผู้ชมครับมาดูคลิปนี้
ม้าลายไม่ปลอดภัย เรื่องของม้าลายไม่ปลอดภัยจริง ค่ะ อีกแล้วเหรอ?

ดื้อจังได้ลูกไผเจ้าว่ามีแต่มวนไปหน้าบ่หัวซาผู้ใด หน้ารถแห่นั่นคือชีวิตจิตใจ ต้องขออภัย โอ้โหไอผมก็นึกว่าทางม้าลาย
อันนี้เท้ามาลาย เท้าม้าลายโอ้โหคุณผู้ชมครับ

ผมก็เคยพาลูกไปนะไอ้ขับรถเข้าไปแบบนี้
แต่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
นี่ครับผู้หญิงคนหนึ่งขับรถไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดแห่งหนึ่งฮะ
เพื่อสัมผัสชีวิตสัตว์ป่าแบบใกล้ชิดใช่ไหมนะครับ
มีการเปิดกระจกให้อาหารอะไรได้

ตัวเป็นตันนะมั้งดอมกระโดดเขาใส่อะ

ไอ้ม้าลายเนี่ยมันก็วิ่งหยอกมากับเพื่อนมัน
มันเบรกไม่ทันแล้วมั้งตูดของมันสะบัดนะครับ
ไปเข้ากับตูดรถพี่เขาเนี่ย
โอ้โห บุบเลยครับ ค่ะ
แต่ว่าทางสวนสัตว์เขาทำประกันไว้นะ

หลังจากเธอนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้แค่วันเดียวนะครับ

เช่นทางม้าลายไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป

หาคู่กรณียากครับหน้าเหมือนกันหมดเลย
คันนี้แล้วก็ส่วนอีกคนบอกว่าชอบขับรถทับทางม้าลายม้าลายเลยเอาคืน
อ่านะฮะแต่บางคนก็มองว่าทะเบียนอะทะเบียน
ของมันต้องมี อ่านี่ฮะอยู่หน้าจอแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
กไก่ยักษ์ห้าสองหกสี่นะครับ ค่ะ